ไปดูเรื่องกล้องเพิ่มเติมกันหน่อย กทมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตรวจสอบทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบสอง ศูนย์
ห้าหมื่น กว่าตัวยืนยันว่าใช้การได้อย่างแน่นอนดังนั้นประชาชนสบายใจได้นะครับ
นายสุทนอาณากุลรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครบอกว่า
ในส่วนนี้จะเชื่อมโยงสัญญาณภาพสู่ศูนย์ควบคุมที่ศาลาว่าการกทมสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขต
ที่เหลือจำนวน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย กับอีก สี่ ตัวนะครับ เป็นกล้องแบบ standalone บันทึกเหตุการณ์ที่จุดติดตั้ง
กทมมีความพร้อมจะดูแลความปลอดภัยประชาชน กล้องทุกตัวที่ติดตั้งพร้อมบันทึกเหตุการณ์ทุกจุด
และมีการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในขณะที่ปลัดกรุงเทพมหานครนะครับออกหนังสือด่วนที่สุดให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกทม เพิ่มความปลอดภัยคุมเข้มเลยครับ
ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเนี่ยเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลการดูแลความปลอดภัยการเตรียมความพร้อมด้านแพทย์โรงพยาบาลหยูกยาต่างๆนะครับพวกเวชภัณฑ์รถน้ำรถสุขาพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้พร้อมใช้งานทุกจุด
รวมไปถึงจัดเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังความปลอดภัยบริเวณสำนักงานเขตสถานที่ราชการเขตพระราชฐานป้ายรถเมล์รถไฟฟ้าและก็แหล่งชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยประสานกำลังทหารตำรวจและก็เทศกิจร่วมสอดส่องดูแลกับอาสาประชาชนด้วยครับ